มาดูความคืบหน้าอุบัติเหตุโอ้โห รถไอ้รถหัวลากอะ
ของรถพ่วงที่เบียดเอารถเก๋งคันเล็กอะ
แล้วปรากฏว่าพังถึงขั้นที่แม่กับลูกสองขวบออกมากองอยู่บนถนน
ออกมาเลย ใจหายใจคว่ำมากเลย
คนขับเนี่ยเขามามอบตัวแล้วแต่เดี๋ยวเขาจะว่ายังไงนะครับ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ก่อน

โหยเธอรถชน รถเขารถคนอื่นนะดิ
แป๊บนึงเราลงไปช่วยเธอมีเด็กด้วย

ดูกี่ทีก็ใจหาย ฮะ เจ็บเจ็บเจ็บหนักอะ ค่ะ
ช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ครับบนถนนกาญจนาภิเษก
ช่องทางด่วนครับหน้าห้างแมคโครบางบอน
กรุงเทพมหานครครับรถคันที่เสียหายคันเล็กเนี่ย
คือมิซูบิชิมิราชนะฮะสีดำมีคนเจ็บทั้งหมดสามคนด้วยกัน
คือนางสาวปรางทิพย์อายุสามสิบสองเป็นคนขับนะ
สลบไปชั่วครู่เลยมีแผลถลอกตามตัวเต็มไปหมดนะครับ
นิ้วมือเนี่ยเป็นแผลฉีกต้องเย็บสิบเข็มอะ นะฮะ
คนที่สองครับคือนางสาวอลิสาอายุยี่สิบห้าเป็นน้องสาว
คนนี้เป็นคนนั่งข้างนะครับหัวแตก อืม
ส่วนเด็กหญิงนิรดาอายุสองขวบนะครับ
เป็นลูกสาวของนางสาวอลิสาเนี่ยนั่งตักมาไง อืม
นี่นั่งตักมานั่งตักมานะครับอาการสาหัส
มือซ้ายเป็นแผลชะกันเกือบขาดนะครับต้องผ่าตัดนะฮะ
แล้วก็ห่างไปก็จะเป็นซากของรถพ่วงยี่สิบสองล้อนะฮะ
ฮีโน่สีขาว ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ไปคุยกับนางสาวปรางทิพย์คนขับรถเก่งฮะเธอเล่าให้ฟังบอกโอ้
ตอนเกิดเหตุนะไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะฮะ
นั่งคุยกับน้องสาวว่ากลับบ้านจะกินอะไรดีเสี้ยววินาทีนั้นเกิดอะไรขึ้น
ฟังเธอเล่าครับ เห็นคือด้านหน้าคือหัวรถหัวรถพ่วงอะ
คือเขาเบนออกมามันมันเยอะผิดปกติคือเห็นหัวรถก่อน อ่า
พอพอเห็นหัวรถเขาคือมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่ที่ว่า เขาจะขับปกติแล้ว ค่ะ
คือมันผิดสังเกตก็คือน้องก็คือตะโกนแล้วอะน้องที่นั่งข้างๆก็คือตะโกนว่า พี่ ไม่พ้นคือ น้องตะโกนว่าตายแน่คือโดนโดนพ่วงเขาแน่นอนอะมันไม่มีทางที่จะให้
หรือจะให้เราเบรกมันก็เบรกไม่ได้เบรกเบรกมากกว่านั้นก็ไม่ได้แล้ว
แต่ถ้าเขามาขอโทษเนี่ยเราก็แค่อยากจะถามว่าคือเขาไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม
ที่ที่เขาขับน่ะคือเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะตบเราใช่ไหม?
เราแค่อยากรู้จากคนขับเฉยว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะตบหนูใช่ไหม
ที่ดูจากคลิปนะคะมันเหมือน เหมือนเขาตั้งใจจะตบเรา
คุณปรางทิพย์บอกต่อบอกช้ำระบมทั้งตัว

แล้วที่สำคัญคือเจ็บตรงหน้าอกมากส่วนน้องสาวหัวแตกนะครับ
เต็มตัวเหมือนกันระบมช้ำแล้วก็หลานตอนนี้ออกจากห้องผ่าตัด
อาการปลอดภัยแล้วนะครับโอ้โหดีใจด้วยจริงนะฮะ
แต่ยังต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ
เจ้าของรถพ่วงเนี่ยนะครับมาเยี่ยมเธอสองครั้งแล้ว
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพาคนขับรถนะฮะมามอบตัวนะครับ
ซึ่งล่าสุดนะครับเจ้าของรถพ่วงก็พาคนขับรถเนี่ย
มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสนบางขุนเทียน
เจ้าของรถพ่วงเล่านะฮะบอกว่าประวัติของคนขับรถเนี่ยนะครับ
ทำงานที่บริษัทมาเกือบสิบปีไม่เคยมีประวัติเฉียวชนลักษณะรุนแรงแบบนี้
คือแต่ว่าก็ยอมรับว่าคนขับมีนิสัยขี้กลัวนะ
พอตกใจอะไรก็แม่มักจะแบบตกใจเยอะนะครับ

พูดอะไรกับเราบ้างไหมครับ
บอกว่าเขากลัวเขาทำอะไรไม่ถูก
คือเขากลัวเขาตกใจมากในในตอนที่เกิดเหตุ
นี้เขาก็ไม่เคยเจอประสบเหตุแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวถ้า เสร็จกระบวนการของของทาง
ผมก็จะนำ พนักงานขับรถเนี่ย ไปไปพบผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
คืออยากจะไปขอโทษขอโทษทุกคนขอโทษ ที่ มันเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาแบบนี้นะ
คุณผู้ชมดูภาพอีกมุมหนึ่งหน่อยไหม
ภาพอีกมุมหนึ่งนะฮะเป็นภาพที่เขาบอกว่าอยู่บนนี่ฮะ อยู่บนรถพ่วง
คุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันมีท่อน้ำเต็มไปหมดเลยริมถนนน่ะนะฮะ

เขาบอกว่ามันเกิดการตกหลุม
หลุมไอ้ท่อระบายน้ำนั่นแล้วก็เบี่ยงมาชนรถเก๋ง
ดูภาพประกอบไปสองกล้องพร้อมกันเลยจะได้จะได้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น

มาแล้ว นี่ นี่ไง ภาพสอดคล้องกันจริงๆนะฮะ คือสอบปากคำนานกว่าหนึ่งชั่วโมง อาแล้ว มันก็เลยเบี่ยงมาทางนี้โอ้โฮ
พนักงานสอบสวนก็คุมตัวเขาออกมาจากห้องสอบสวนนะครับ
แล้วก็นำตัวไปขออำนาจศาลแขวงบางบอนฝากขัง
ระหว่างเดินไปขึ้นนะฮะ ไปขึ้นรถเนี่ยเขาก็ยกมือนะครับ
ขอโทษผู้บาดเจ็บแล้วก็ขอโทษต่อสังคม

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งสองข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วก็มีผลต่อทรัพย์สินด้วยทรัพย์สินเสียหาย
แล้วก็หนีไม่มาแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ
จากนั้นก็คุมตัวผู้ต้องหาไปที่ ศาลแขวงบางบอนต่อไปครับ